ดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงราย

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานเปิดการสัมมนา
ผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
แห่งโรงเรียนทั่วราชอาณาจักรครั้งที่ สามสิบเก้า
ภายใต้แนวคิดไทยรัฐวิทยากับวิถี

ที่ห้องเชียงรุ้งในโรงแรมเวียงอินตำบลเวียงอำเภอ เมืองเชียงราย

การจัดการเรียนการสอนสื่อมวลชนศึกษาแก่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
จำนวน สิบสาม โรงเรียนแล้วก็มีการเปิดกล่าวสัมมนาอย่างเป็นทางการ
โดยตอนหนึ่งท่านบอกว่าการจัดตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เป็นความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างภาครัฐและเอกชน
ในการขยายโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนในท้องถิ่นชนบท
ให้สามารถเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานได้
ก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ในการพัฒนาแล้วก็เสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์อย่างยั่งยืน
พัฒนาคนในทุกมิติทุกช่วงวัยให้มีคุณภาพ
เพื่อเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต
การศึกษานั้นเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างชาติ
แล้วมูลที่ไทยรัฐนั่นก็เป็นมูลที่ส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือกิจกรรมด้านการศึกษา
ในรูปแบบต่างมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันและต่อต่อไป
นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าความร่วมมืออย่างเนี้ย
ที่เราเรียกว่าไทยสร้างชาติ
คือไม่ใช่รัฐบาลอย่างเดียว ก็มีทั้งภาคเอกชน มีทั้งประชาชน
มีทั้งคนกลุ่มโน้นกลุ่มนี้มาช่วยกันขับเคลื่อนประเทศชาติเราไปข้างหน้า
โดยปราศจากความขัดแย้ง หลายคนก็ผ่านโรงเรียนนี้
แล้วก็โตขึ้นมาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนนะครับหรืออยู่ในแวดวงต่าง
ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นกุศลให้กับคุณกัมพลให้กับไทยรัฐ
ทำสิ่งดีๆเนี่ยมันเป็นกุศลทั้งสิ้นน่ะแล้วมันเป็นความภาคภูมิใจ
นะในอันที่จะทำให้อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราทำอะไรเพื่อใคร
การจัดสัมมนาครั้งนี้นะคะ ภายใต้แนวคิดไทยรัฐวิทยากับชีวิตวิถีใหม่นะคะ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการออกจากห้องประชุม
เพื่อเยี่ยมชมนิทัศกาลการเรียนการสอนของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคเหนือ
แล้วก็ร่วมเล่นดนตรีล้านนากับนักเรียนอย่างสนุกสนานแบบนี้ค่ะ
มีการถ่ายรูปร่วมกับบรรดาครูนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ที่มาแสดงนิทัศกาลอย่างเป็นกันเองนะคะ
นอกจากนี้ นายมานิตสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
ได้มีการนำคณะผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรงเรียนทั่วประเทศ
ไปศึกษาดูงานต้นแบบโรงเรียนไทยรัฐวิทยารุ่นที่หนึ่ง
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอกที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมกับรับฟังรับชมการบรรยายพิเศษ
ในหัวข้อการขับเคลื่อนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสู่อนาคตอีกด้วยค่ะ